คุณผู้ชมคะจากเหตุสะเทือนขวัญเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นที่สวทที่จังหวัดพิษณุโลกที่มีนายช่างคนหนึ่งเนี่ย
เอาปืนเข้าไปกราดยิงทั้งเพื่อนร่วมงานอาวุโสสองคนยิงเพื่อนร่วมงานอีกคนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยิงผู้อำนวยการสวทพิศนุโลกจนเสียชีวิตไปทั้งหมดสามศพด้วยกันนะคะ
ตำรวจเจรจาให้เขามอบตัวแล้วก็มีการควบคุมตัวสืบสวนเบื้องต้นแล้ว
คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังสิ่งที่มันเป็นเหตุจูงใจแล้วก็เป็นมูลเหตุที่ทำให้เขาก่อเหตุครั้งนี้ขึ้นค่ะ

เรื่องความขัดแย้งในการทำงานนี่แหละ
คนเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือนายสานิทบุตรมางกูลผู้อำนวยการสวทพิศนุโลก
นายจิรวุฒิสุเมษเทพานันนายช่างไฟฟ้าอาวุโส
แล้วก็นายภูมิสารันพันภูมินายช่างชำนาญงาน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกคนนึงที่ถูกยิงด้วยนะคะก็คือในปรุงจันแดงช่างเครื่องส่งค่ะ
ตำรวจพานายวิมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุเมื่อเช้านี้เองนะคะ
วิมเล่าให้ฟังแบบนี้วันเกิดเหตุเขาเดินมาที่อาคารส่งกระจายเสียง
แล้วเจอนายจิรวุฒิกับนายภูมิสารันนายช่างไฟฟ้าอาวุโส
แล้วทั้งสองคนเนี่ยตำหนิเขาเรื่องการย้ายที่เครื่องส่งสัญญาณวิทยุออสติน
หาว่าเขาเนี่ยทำเครื่องส่งสัญญาณหายนายวิมก็บอกว่าเขาไม่ได้ย้ายของไปไหนเลย
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำเครื่องส่งสัญญาณหายด้วย
แต่ทั้งนายจิรวุฒิและนายภูมิสารันก็ยังคงตำหนิการทำงานของเขาแบบต่อเนื่องอะค่ะ
หาว่าทำงานทีไรก็มีแต่ของหายไม่เคยมีความรับผิดชอบ
นายวิมเขาบอกว่าเขาโมโหมาก
ก็เลยล้วงมือเข้าไปหยิบปืนที่พกอยู่ในกระเป๋า
ออกมายิงใส่นายจิรวุฒิและนายภูมิสารันตรงนั้นเลยค่ะ
นายจิรวุฒิเนี่ยล้มลงแล้วก็ตายขาดใจตายตรงนั้นทันทีเลย
ส่วนนายภูมิสารันวิ่งเข้าไปหลบในห้องส่งสัญญาณเสียง
แล้วก็ถูกยิงซ้ำจนเสียชีวิต
นายวิมก็วิ่งเข้าไปดูนายภูมิสารันนะคะว่าตายแน่หรือยัง

ไปเจอเข้ากับในปรุงจันแดงช่างเครื่องส่งที่อยู่ตรงห้องส่งสัญญาณอีกห้องหนึ่งพอดี
นายวิมก็ยิงในปรุงเลยค่ะ
ปรุงก็รีบวิ่งหนีออกจากอาคารแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีนะคะ
ส่วนนายสานิทผู้อำนวยการสวทคิดว่าคงได้ยินเสียงปืน
ก็คงจะตกใจค่ะก็เลยรีบปีนหน้าต่างหลบหนีออกมาที่ด้านหลังของอาคาร
จังหวะไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าจังหวะที่กระโดดออกมาปุ๊บ
ไปเจอในวิมพอดีเพราะในวิมตามหานายสานิทอยู่
พอบังเอิญเจอกันด้านข้างอาคารก็ยื้อแย่งอาวุธปืนกันแล้วค่ะ

สุดท้ายนายวิมก็ยิงใส่นายสานิทจนล้มลงนะคะแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้กระสุนปืนก็หมดแล้วนายวิมหยิบมีดในกระเป๋าสะพาย
แทงซ้ำไปที่ร่างของนายสานิทให้มั่นใจว่าตายจริงค่ะ
จนตายเลยนะคะแล้วค่อยวิ่งไปนั่งอยู่ในอาคารเครื่องส่ง

หลังจากที่ทำแผนเสร็จแล้วนะคะตำรวจแจ้งข้อหาหนักนายวิมไปสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ
ก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนและข้อหายิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ
พรุ่งนี้จะมีการส่งตัวนายวิมไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดพิศนุโลกเก้าโมงเช้านะคะ
ส่วนทางญาติญาติเองของผู้เสียชีวิตวันนี้ก็มีการไปรับศพแล้ว

ครอบครัวของนายจิรวุฒิค่ะนายสุเมฆสุเทพสุเมธเทพานันท์นะคะวัยยี่สิบสามปีบอกว่า
รู้จักกับนายวิมเห็นมาตั้งแต่เด็กเห็นว่าเป็นเพื่อนพ่อ
เท่าที่ดูเนี่ยเท่าที่รู้จักมาก็ไม่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีนิสัยใจคอโหดร้ายอะไร
แต่ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ไปแล้วตำรวจจับตัวได้ไปแล้ว
เข้าสู่กระบวนการของกระทรวงของศาลแล้วเนี่ยนะเขาก็บอกว่า
ในฐานะครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาทำได้แค่อโหสิกรรมจะได้ไม่ติดค้างกันต่อไปอีก